คุณผู้ชมครับเมื่อตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองฝ่ายแดงปะทะกับเจ้าตูบฝ่ายน้ำเงิน
คุณผู้ชมว่าใครจะชนะติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
นี่ครับดับเพลิงเทศบาลเมืองชัยนาธครับเข้าตรวจสอบหลังรับแจ้งบอกว่า
มีตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเลขที่เก้าทับแปดนะฮะซอยท่าแจงอำเภอเมือง ชัยนาท
เข้าตรวจสอบไปเจอตัวเงินตัวทองยาวเมตรหนึ่งวิ่งเข้าไปในโกดังเก็บข้าว

กอบอาชีพขายข้าวสาร โดยตัวเงินตัวทองมันชูคออยู่ในซอกระหว่างกระสอบข้าวสาร
เจ้าหน้าที่ก็ใช้ความชำนาญนะครับ จับหัวรวบหางเรียบร้อยนะฮะ
นี่ไง คนจับชื่อละม่อมนะ ค่ะจับได้โดยละม่อมจับโดย ละม่อม
ใช่ผมล้อเล่นนะฮะคือหน้ามันเลือดออกหน่อยนะมีแผลนะ
มันฟัดกับหมามา มันฟัดกับหมามานะครับนี่ฮะรู้สึกว่าเขาบอกว่าก็ได้ไปคนละแผลด้วยนะ
เจ้าของบ้านเปิดเผยบอกว่าขณะญาติญาติเนี่ยช่วยกันแพ็กกระสอบข้าวอยู่จู่ๆมีเสียงของตกนะฮะ
แล้วของกระจัดกระจายเลยหันไปดูเอ้าตัวเงินตัวทองกำลังฟัดกับหมาอยู่
ก็เลยวิ่งไปหลบในโกดังหมายถึงตัวเงินตัวทองอะนะครับ
นะฮะก็เลยแจ้งกู้ภัยมาจับแบบนี้แหละครับ จับโดยใครจับโดยใคร
โลยดามอม ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคุณผู้ชมฮะใครที่กำลังหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ อ่า
อยากจะขอโชคขอลาบโดยเฉพาะสายท้าเวสวรรณไปลำปางเลยคุณผู้ชม
ได้ไหว้กันหนำใจแน่นอนมีถึงสี่สิบหกองค์ฮะ โอ้โหเรียงกันเลย
หลากสีเลยหลายเฉดคุณผู้ชม
กลุ่มชาวบ้านชวนกันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากท้าเวสสุวรรณครับสี่สิบหกองค์
ในสถานธรรมจามเทวีอินทเกษรอำเภอห้างฉัตรที่ลำปาง
และอย่างที่เห็นคือมีหลายสีครับสวยงามแตกต่างกันออกไป
พื้นที่นี้เนี่ยชาวบ้านบอกเคยเป็นป่าช้าเก่าแก่
และชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครกล้าเดินผ่านนะ
เพราะรู้กันไปทั่วว่าผีดุแถวนี้ผีดุ
ต่อมามีการขออนุญาตจากคณะสงฆ์ผู้ใหญ่ของจังหวัดลำปางครับ
ขอแพ่วถางสร้างมาเป็นสถานธรรม
หลังจากนั้นก็สร้างรูปปั้นท้าเวสุวรรณมาด้วย
ตอนแรกเนี่ยสร้างมาหนึ่งองค์ก่อน

เลยมีคนใจบุญครับโอ้นี่บุญหนักด้วย
จัดสร้างรูปปั้นทาเวทเรื่อยมา

จนปัจจุบันก็สี่สิบหกองค์เข้าไปแล้วครับ
ว่าจะมีคนมาจัดสร้างเติมมาอีกนะเดี๋ยวหลังจากนี้จะเติมอีก
หากจัดสร้างไว้รอบสถานธรรมแห่งนี้คาดว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจจะมีมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองค์เลยนะ ครับ
ไปต่อกันเลยนะครับใครชอบคิดชอบแก้ปริศนาเนี่ย
ไปที่วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยฮะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
มีต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทองอายุกว่าสองร้อยปีให้ชาวบ้านได้ไหว้ขอโชคลาภกัน
คุณผู้ชมบนต้นตะเคียนจะมีแผ่นกระดาษเขียนข้อความปริศนาให้ขบให้คิดให้ตีตัวเลขนะฮะ
แล้วก็เอาไปเสี่ยงดวงกัน ดอม เสือกับหงส์แปดตัวขึ้นบน เต่าเจ็ดตัวลงต่ำ ปลาหกหัวลงล่างดอมโอ้โห
พูดทำไม ไม่รู้ บอกเลยไม่รู้ คือให้ดอมตี
ตัวเลขเนี่ยพอเห็นได้ เออ ไม่รู้ ค่ะ ใช่เหรอ อ้าวแล้วแต่คุณผู้ชมนะ
จะม้วนม้วนวงวงยังไงท่านตีกันเอาเอง นะฮะ ครับ อืมอะมาดูเจ้าแม่ด้านตัวเลขกันหน่อยละกัน ครับ
สองเจ๊เจ๊ฟองเบียร์กับเจ๊นุ๊กค่ะครับเดี๋ยวดูกันหน่อยคนแรกเลยค่ะ
เจ๊ฟองเบียร์ให้แนวทางอะไรไว้ งวดหนึ่งพฤศจิกายนนี้เนี่ยนะคะ เจ๊ฟองเบียร์ให้เลข
แล้วก็มาจับคู่กับเลขอื่นอีกดูสิสี่คู่อะรวมถึงเลขสามตัวอีกหนึ่งชุด
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอแคปเอาไว้เลยจ้าแคปเอาไว้เลยค่ะ
ส่วนเจนุกอีกคนนึงค่ะเจนุกบารมีมหาเฮงเนี่ยให้เลขห้าจับคู่ให้หกคู่
อุ้ยมาห้าเก้าห้าหกห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าสองเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย
เลขสามตัวให้อีกหนึ่งชุดเหมือนกันอ้าวแคปทันใช่ไหมคะ
เอ๊ะแล้วช่วงนี้แม่น้ำหนึ่งของผมหายไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวลองดู ใกล้ๆใกล้ เดี๋ยวรอใกล้ๆนะ